ควันหลงส่งท้ายสงกรานต์กันหน่อยก็แล้วกันนะ ฮะความจริงยังมีวันไหลอีกหลายพื้นที่ ค่ะ
อืมจะได้ป้องปรามกันไว้ด้วยนะครับยุคนี้สมัยนี้กล้องมือถือเยอะ
กล้องวงจรปิดตามจุดต่างเยอะไปก่อเรื่องก่อราวอะไรไว้เนี่ย
ถูกดำเนินคดีนะฮะ คือไม่ได้ว่าจะมาให้ดูเพื่อตอกย้ำความรุนแรงอะไรนะครับ หลักฐานเพียบเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสงครานเนี่ยมันมีหลายที่หลายเหตุการณ์ ค่ะ
อย่างเหตุการณ์นี้นะครับก็เกิดขึ้นที่บ้านคำน้อยหมู่ห้า
ตำบลห้วยต้อนอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ ไล่ตีกันเหมือนกัน อืม
หมู่บ้านเนี่ย นี่ฮะ มีดพระนี่ไล่ถือเข้าไปเลยนะ
ได้ยินบอกมาสิมา ใครเป็นใครมั่วไปหมด เอาดูก่อน มีดพระ
อ่าดูก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังฮะ
เอากูถ่ายไว้เป็นหลักฐานกูไม่ได้เห็นอย่างกูมึงเลย
กูไม่ได้เฮ็ดอย่างมึงเลยเนี่ยกูถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะซื้อเนี่ยผู้ใดเป็นหยังเนี่ย ถ้าบวกทางเดียวเจ้ามึง
เอาแม่เอาแม่ลุงตีเอาเลยลุงตีจัดการเลยลุงตี
มึงอย่ามาผลักกูมึงอย่ามาวุ่นวายกับกูไหม
อันนี้ไม่รู้เรื่องนะ เฮ้ย
นี่ แม่

ที่ชัยภูมินะฮะท่านผู้ชมจำผู้ชายเสื้อส้มเอาไว้ก่อนนะ
อันนี้ตัวละครสำคัญผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิงนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านคำน้อยหมู่ห้าตำบลห้วยต้อนอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ

เฉพาะคนที่สูงอายุหน่อยก็จะยืนดูห่างนะฮะมีผู้ใหญ่บ้านพยายามส่งเสียงบอกให้ใจเย็นกัน
แล้วก็มีคนเข้าไปทำร้ายผู้ชายเสื้อสีส้ม
ชาวบ้านบอกว่าคนนี้เขาไม่รู้เรื่อง แต่อีกฝ่ายไม่สนใจฮะเอามีดไปฟันจนสุดลงกับพื้น
รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเนี่ยเดี๋ยวเราตามให้ ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่แล้ว ค่ะ
มีชาวบ้านมาช่วยเหลือกันนะฮะก็ตะโกนเรียกรถพยาบาลให้พาผู้ชายที่ถูกฟัน
ผู้ชายเสื้อส้มไปส่งโรงพยาบาลกำลังแชร์กันเยอะช่วงนี้ครับ
เป็นคลิปจากกู้ภัยสว่างคุณธรรมนะครับมีข้อความระบุว่า
ไม่ต้องมีงานแล้วพวกอันทภาณเก่งได้ทุกที่
แค่ดื่มสุราแล้วเมาคนบ้านเดียวกันก็ตีกัน ทำร้ายกัน
พร้อมกับใส่แฮชแท็กชัยภูมิส่งประกวด
เหมือนกับว่ามันมีเยอะเหลือเกินไง ก็มีเยอะจริงจริงอะค่ะ
ชัยภูมิก็ส่งประกวดบ้างนี่นะฮะหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ
บอกว่าโอ้โหโดยเฉพาะคนที่แบบถือมีดมาอะไรอย่างเงี้ย
มีปงมีปืนเนี่ยนะ วันนี้ทหารจากกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
ประจำจังหวัดชายภูมิเดินทางไปที่ที่เกิดเหตุครับ
ไปบ้านของนายเสริมวุฒิโคตรสมบัติอยู่ที่บ้านนาคำตำบลห้วยต้อน
แล้วก็เอาหมายเรียกไปเป็นหมายเรียกทั้งนายเสริมวุฒิและพ่อของนายเสริมวุฒิ
พ่อชื่อนายแสงไทยโคตรสมบัติ นายเสริมวุฒิก็เซ็นชื่อรับหมายเรียกนะฮะ
แต่บอกว่าเดี๋ยวยังไม่ไปให้ปากคำ เดี๋ยวรอไปพร้อมพ่อ พ่อไม่อยู่
เดี๋ยวรอพ่อกลับมาก่อนพ่อไปกรุงเทพค่ะนะฮะเสริมวุฒิจะรอพ่อก่อนนะฮะ
ก็ พ่อเนี่ยชื่อแสงไทยนะ นายเสริมวุฒิยอมรับว่าในคลิปเนี่ย
เขาคือคนไปทำร้ายร่างกายผู้ชายเสื้อส้มจริงผู้ชายเสื้อสีส้ม
ชื่อนายนัทพัฒน์คุณเถื่อนค่ะแต่มันมีที่มาอ่า
เสริมวุฒิบอกว่าภาพในคลิปคือเหตุการณ์เย็นวันที่สิบสามเมษายนวันสงครานเลย
ภรรยา มาบอกว่า ถูกนายนัทพัฒน์กับเพื่อน ลวนลาม
เขาก็ไปถาม ว่ามาลวนลามเมียเขาทำไม แล้วก็ทะเลาะวิวาทกัน

ก็เลยชักปืนออกมาซึ่งเป็นปืนปลอม

ก็เลยพากันไปหานายนัทพัฒน์ผู้ชายเสื้อส้มอีกทีนึง
แต่คราวนี้ หยิบมีดพระไปด้วย ที่เห็นในคลิปอะ
เพราะฉะนั้นคลิปที่เห็นคือคลิปช่วงที่กลับไปบ้าน

แต่รอบแรกมีเรื่องกันไปแล้ว
เพราะเสริมวุฒิบอกว่าเมียเขาถูกลวนลามก่อน
พอไปถึงเห็นนายนัทพัฒน์เสื้อส้มในคลิป
ก็เลยใช้มีดฟันเข้าไปที่ศีรษะด้วยความโมโห
การเข้าใจผิดหรือว่าเป็นด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ก็บ่ได้เข้าใจผิดครับเพราะว่า ซุ้มนั้นมันเข้ามา
แผลครับเขาทำร้ายร่างกายผมก่อนนะครับน้ำน้ำโตเนี่ยแม่นหมดเลยครับ ดูหัวครับ เย็บเย็บหัวก็เย็บครับลงหัวสามแผลครับก็มี หัวดิ

แต่ว่าเขามาเห็นผมพอลครับ

ต้นเหตุเนี่ยมันไม่เห็นกันนะยืนยันว่าวันก่อเหตุไม่ได้เมา
ทำไปเพราะโมโหล้วนล้วน เนื่องจากภรรยาถูกลวนลามก่อน ค่ะ อืม
ส่วนภรรยาของนายเสริมวุฒิก็ยืนยันนะครับบอกว่าวันนั้นตัวเองออกไปเล่นสงคราน
ไปร่วมขบวนแห่ส่งน้ำพระแต่กลับถูกกลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มของนายนัทพัฒน์เสื้อส้มในคลิปอะลวนลามอืม
ก็กลับมาเล่าให้สามีฟังสามีก็โมโหไปต่อว่ากลุ่มวัยรุ่น
ทะเลาะวิวาสทำร้ายกันแล้วก็ไปไล่ฟันกันนั่นแหละ ค่ะ
ตำรวจสพเมืองชายภูมิก็ได้เชิญตัวผู้ใหญ่บ้าน
กับชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ไปสอบปากคำในฐานะพยานแล้วนะครับ
กำลังรอนายแสงไทยพ่อของนายเสริมวุฒิ
กลับมาจากกรุงเทพเดี๋ยวก็จะสอบปากคำกันอีกครั้งหนึ่ง อืม
แต่เรื่องนี้มันก็ทำให้เห็นนะนะว่า พอเรา ไม่ตั้งสติเนี่ย
แทนที่จะเป็นฝ่ายไปแจ้งความว่าเขามาลวนลามและทำร้ายเนี่ย ค่ะ
กลายเป็นว่าต้องถูกแจ้งความก่อนว่าทำร้ายเขาก่อน ใช่
แล้วค่อยไล่กลับไปหาหลักฐานถึงที่มาเนี่ยใช่ไหม
คือพอเอาความรุนแรงตอบโต้ความรุนแรงมันก็โดนทั้งคู่อะค่ะ
มันก็กลายเป็นผิดกันทั้งคู่นะคะ